คุณผู้ชมครับเรื่องของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
พลิกชีวิตให้สู้แล้วก็มีอาชีพมีรายได้
อยากพาคุณผู้ชมไปดูผู้ชายคนนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะเขาจริงแล้วปลูกยางพารา
แต่ปรากฏว่าราคายางตกต่ำ
ตอนแรกไก่หน้าผากทำยังไงดี
ไม่ท้อไม่ท้อเอาล่ะเราทำใหม่เราเริ่มใหม่นะครับ
นี่คือคุณธนันชัยแทร่ฉันนะครับ
ชาวบ้านหมู่ห้าบ้านวังอีแอ่นตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมว
เขามีแนวคิดที่จะถ่ายทอดจากพ่อและน้องชาย
ซึ่งปลูกอังุ่นอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ประสบความสำเร็จนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาบอกว่ายางพาราเริ่มมีราคาตกต่ำ
ได้ชักชวนให้พ่อและน้องชายกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ
ก่อนจะโค้นต้นยางพาราที่มีอยู่หนึ่งไร่เศษออก
และหันมาปลูกอังุ่นนะครับ
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ปลูกยากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เขาบอกว่าจริงแล้วพื้นที่จันทบุรี
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลูกอังุ่นได้

ความชื้นของสภาพอากาศค่อนข้างสูง

และสร้างความเสียหายกับผลไม้หลายชนิดนะครับ
ก็ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่า
ลงทุนและดูแลหน่อยเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุดเข้ามาหน่อย

แล้วก็ประสบการณ์ของพ่อและน้องชาย

ที่มีประสบการณ์ในการปลูกองุ่นเช่นเดียวกันนะครับ
เขาก็ใช้วิธีการยกโรงเรือนสูงโปร่ง

ใช้วิธีแบบกึ่งเกษตรชีวภาพ
ทีนี้ปัญหาสารปนเปื้อนก็น้อยลงแล้ว

เพื่อให้รสชาตินั้นดีขึ้นแล้วก็ผลใหญ่ขึ้น

ซึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ผลดีเกินคาด

แต่ออกทีวีรายการของเราคงเป็นที่รู้จักเลยแหละ

ปัจจุบันมีคนเดินทางมาเที่ยวชมเลือกซื้อในไร่ในสวน

ซึ่งจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท

คือรสชาติหวานกรอบผลใหญ่โดยเฉพาะผลแก่จัด
จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติเหมือนน้ำอ้อย